ดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเกิดเหตุสลดขึ้นระหว่างที่มีการใช้รถเครน
คือเหมือนเป็นรถบรรทุกหกล้อที่มีการปรับเป็นรถเคน
ไปยกต้นฉำฉาขนาดใหญ่ อืม
สุดท้ายพี่ก๊อฟรู้ไหมไอ้ตัวขาช้างที่ตั้งพื้นของรถเครนนะคะ
คุณผู้ชมมันยึดดินไม่แน่น
เครนแบบคว่ำแล้วก็ทับตัวคนงานที่มีการยืนคุมอยู่บริเวณด้านข้างรถเครนจนกระทั่งเสียชีวิต

แล้วมันอยู่ใกล้สระน้ำพี่ก๊อฟแล้วดินมันอาจจะแบบเออมันชันไหม

สุดท้ายรถเคลนเนี่ยนะคะก็พลิกคว่ำแบบนี้
ตัวคนงานที่มีการยืนคุมงานอยู่บริเวณด้านข้างรถเครนเนี่ย
ก็โดนตัวรถเครนนี่แหละค่ะรถบรรทุกเนี่ยคว่ำทับจนกระทั่งเสียชีวิตอย่างสลดแบบนี้

จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่สระน้ำท้ายหมู่บ้านใหม่เกษม
ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลโนนสูงนครราชสีมาค่ะ
ทีนี้รถคันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นรถดัดแปลงนั่นแหละ
ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ
ก็โหเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ
กว่าจะมีการยกรถเครนขนาดใหญ่เนี่ยขึ้นก่อน
แล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตที่ถูกทับอยู่ด้านล่างออกมา
ใช้เวลานานกว่า สี่สิบห้า นาทีนี่ค่ะสภาพศพทราบชื่อผู้ตายนะคะ
คือนายนรงเหล่ามาลาวัยห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ทีนี้ภายหลังเกิดเหตุก็อยากรู้ไงว่าเอ้ามันทำอีท่าไหน
มีการสอบถามเพื่อนคนงานที่เขาเห็นเหตุการณ์

เขาบอกว่าคนตายแล้วก็เพื่อนคนงานอีกสามคนนะคะ
กำลังขุดต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นต้นช้ำฉา

ได้มีการแบบตัดแต่งกิ่งต่าง
แล้วคนตายเนี่ยยืนคุมงานอยู่ข้างรถเครนเท่านั้นแหละค่ะ
จังหวะที่ช่วงมีการยกต้นไม้ขึ้น
จู่ไอ้ตัวรถก็คว่ำลงมาทับร่างคน
จนกระทั่งเสียชีวิตแบบนี้
ทีนี้สาเหตุเบื้องต้นเท่าที่ตรวจสอบดู
กู้ภัยตำรวจสันนิษฐานนะคะ
บอกว่าน่าจะเกิดจากการที่ผู้ตายเนี่ยนะคะ
มีการตั้งขาช้างของรถเคลนไม่ดี

แล้วก็น้ำหนักของต้นฉำฉาขนาดใหญ่เนี่ยมันน้ำหนักเยอะไง
ก็เลยทำให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวนี้ขึ้น
ไปตั้งริมขอบดินพอดีไง

ใครจะตัดต้นไม้ยกต้นไม้ระวังกันหน่อยนะคะ